ส่วนเรื่องนี้เขาบอกดูยังไงก็แยกไม่ออกเลยอะ

เพราะว่าแต่ละคนคำพูดที่ออกมาคือเฟี้ยวมากเหรอ

เฟี้ยวจับมา

เป็นไงคะตกลงคนไหนนักเลงคนไหนนักเลงแยกออกไหมคะ

ถ่ายอยู่แบบอยู่ห่างอย่างห่วงใช่ไหม
ไม่รู้จะห่วงยังไงค่ะแต่ที่แน่นั่นเห็นไหม
ลุมต่อยกันแบบนี่คือท่ารถนะคะ
อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะอำเภอบางปะอิน

นี่ไม่เกรงใจชาวโม่งชาวบ้านเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหชาวบ้านไม่ว่าตำรวจอยู่ตรงนั้นหลายนายด้วยค่ะ
ก็ไม่กลัวเลย ไม่เกรงไม่กลัวไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ

ไม่แน่ใจจริงนี่ช่วงเช้านะตำรวจห้ามก็ไม่เป็นผลนะ
ตะโกนอยู่อย่างเดียวมาดิมามาเลยมาเจอกันมา
โอ้นี่ถูกลุมอยู่นี่ นี่พ่อแม่เขาส่งมาเรียนกันนะ เออ
นั่นน่ะสิคะนี่ค่ะบรรยากาศนับดูแล้วน่าจะสักสามสิบคนได้นะคะ
คือนอกจากมือเปล่าบางคนมีอาวุธมาด้วยนะลักษณะเหมือนไม้หน้าสาม

โอ้น่ะโตแล้วนี่กลางถนนน่ะรถเลิศเขาก็โอ้โห
นี่พี่ตำรวจก็ต้องเดินหนีเลยนี่เห็นไหม

ใช่ค่ะนี่มากันสามสิบคนตำรวจเอาอะไรไปสู้ก่อน

ไม่อยู่จริงคว่างโต๊ะคว่างแผงอะไรมาแล้วน่ะเห็นไหมคะ
นี่คนก็ต้องเนี่ยหนีหลบมากันหมดเห็นไหมฮะ
คือโอ้ไม่ได้เกรงใจใครไม่ได้เกรงกฎหมายบ้านเมืองกันเลยจริงอะนะคะ
จากบางคนถือไม้หน้าสามมาแล้วบางคนถือขวดปลาใส่รถตู้
ถืออะไรมาเครื่องเต็มไปหมดเลยก้อนหงก้อนหิน
สุดท้ายก่อเหตุกันได้พักนึงไม่รู้ว่าหนำใจหรือว่าอะไร
ก็แยกย้ายกันหนีไป
เมื่อวานตำรวจสพพระอินราชาได้รับแจ้งเหตุ

วัยรุ่นชายหลายสิบคนบุกไปปลาขวดปลาหินใส่ประตูห้องเช่าแห่งหนึ่งจนเสียหายแล้วก็หนีไป
ไปตรวจสอบดูเอ้าแก๊งเดิมเลย

ตอนเย็นมันมาตีที่เขาบ้านห้องเช่านี้
บุกมาบ้านหลังนี้ บุกมาบ้านหลังนี้แล้วเครื่องขวดเครื่องอะไรเนี่ยค่ะ
สงสัยจะมีคู่อริอยู่ อืม
เราเลยส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของห้องเช่านะคะคุณประทีพ
เขาบอกว่า เมื่อวานสี่โมงเย็นกลับมาบ้านเจอแก๊งวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสักสิบคันได้ อืม
กำลังเอาขวดเบียร์เครื่องเข้าไปที่หน้าห้องเช่า อู้ผมนี่ตกใจเลยนะ
ผมก็ตะโกนบอกเฮ้ยทำอะไรกันอะ พอกลุ่มวัยรุ่นเห็นผมเท่านั้นแหละ อ่า
โชคดีนะมันหนีมันไม่เครื่องมันไม่ทำอะไรผม
ซึ่งสาเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่าน่าจะมาจากเหตุการณ์ที่ ป้ายรถนั่นแหละ
เพราะว่ากลุ่มของลูกชายเขาไปมีเรื่องกับกลุ่มต่างสถาบัน
เลยอาจจะเป็นการยกพวกมาแก้แขนซึ่งลูกชายอะส่งไลน์มาเตือนเขาแล้ว
ส่งมาเตือนตั้งแต่เช้าบอกพ่อพ่อระวังนะคอยดูคอยถามตำรวจด้วยนะว่าอะไรยังไง
อืม พ่อก็ยังถามอยู่เลยว่าอะไรมันมาอีกเหรอ บอกเมื่อตอนเย็นอะก็รอนี่นี่ เออ
ลายนี้ลายนี้ครับเนี่ยให้ระวังด้วยเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนมันจะมาอีกรอบนึง
อะไรอย่างเงี้ยนะคะลองฟังเสียงคุณประทีพเขาเล่านะ
ขวดทั้งอะไร ว่างเต็มหน้าห้องเลย ไอ้ผมมาคนเดียวมันก็ ก็เข้าห้องครับปิดประตู หลบซ่อนกันอยู่ เออ จังหวะนั้นลูกชายของพ่อแล้วก็เพื่อนๆอยู่ไหน หลบซ่อนกันอยู่ ตอนนั้นใช้เวลานานไหมที่เขามาปากันของกันอยู่หน้าบ้าน ก็ประมาณสิบนาทีได้ครับ ครับกว่าจะออกไป กว่าจะออกไปใช่ไหม อะคุณจ๋าแจ่มสีย้อนกลับไปดูตรงท่ารถโดยสารที่เกิดเหตุตอนแรกนะคะ
ไปคุยกับคุณประกายคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นตีกันไปเมื่อวาน
เห็นท่าไม่ดีแล้วหยิบโทรศัพท์ก่อนเลย

เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุทำร้ายไล่ตีกันอีก
เพราะเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นชื่อว่าท่ารถตอนเช้า

ประชาชนเขาก็รอขึ้นรถกันอยู่เยอะเลย
บางคนเนี่ยอุ้ยวิ่งหลบกันแบบ

สุดท้ายก็มีรถตู้ถูกคว่างปลาสิ่งของ

ยังดีที่ตำรวจมาระงับเหตุทันนะคะ
ตำรวจมาช้าหน่อยต้องโทรบอกเขา
พอผมจะโทรบอกว่ามันมากันแล้วพี่
เร็วเดี๋ยวมันจะมาตีกัน อืม เมื่อเช้าก็คือโชคดีไม่มีใครรับบาดเจ็บใช่ไหมคะ เออ ไม่มี วันก่อนมันตีกันกระเจิงคนหนีหมดแล้วทุกวัน
เนี่ยจะไปยิงกันเข้านะผมว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมี ล่าสุดตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตาม

เพราะว่าก็ไปก่อเหตุมาหลายพื้นที่แล้วอะค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เมื่อวานเหตุการณ์เมื่อเช้า
เหตุการณ์ที่ห้องเช่าน่าจะแก๊งนี้ทั้งหมด
นะคะ เดือดร้อนกันไปหมด

เมื่อก่อนมันก็ตีกันตามถนนหนทาง
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันตามไปถึงบ้านคู่อริ

ปลาระบงปลาระเบิดอยู่หน้าบ้านเขา
กลางทรงกลางซอยหมู่บ้านเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ